น้องเจ้าขาวันนี้มีความคืบหน้าทั้งในแง่ของคดีความแล้วก็อาการของน้องเจ้าขาด้วยนะคะ
อันดับแรกเชื่อว่าหลายคนน่ะอยากจะเห็นว่าตอนนี้น้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกแม่กับพ่อเลี้ยงทำร้ายจนอาการโคม่าอยู่เกือบเดือนเนี่ย
ตอนนี้เป็นยังไงคุณย่าส่งคลิปอัปเดตมาให้เราดูค่ะ
น้องเรียกคุณย่าได้แล้วนะคะ
นี่เป็นคลิปที่คุณย่าส่งให้ทีมข่าวเราดูบอกว่าตอนนี้เจ้าขาเรียกย่าได้แล้ว
แค่เสียงยังไม่ออกแต่จะเห็นเลยว่าน้องเจ้าขาเนี่ยขยับปากตามคุณย่า

ใช่เพราะเมื่อวานนี้คุณหมอก็อัปเดตอาการว่าน้องเนี่ยเริ่มที่จะตอบสนองแล้ว
คุณย่าก็พยายามจับหน้ารูปหน้าจับแก้มกระตุ้นน้องอยู่ถูกไหมคะ

หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลเลยอะ
ดีใจแทนเจ้าขาแล้วก็ครอบครัวนะคะ
คือเริ่มย้อนกลับไปเนี่ยอาการเจ้าขาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงโรงพยาบาลหนึ่งสิงหาคม
ฟกช้ำทั่วทั้งร่างกายนะคะ
จากนั้นออกมารักษาตัวที่ห้องปลอดเชื้อ
ตอนนั้นเนี่ยน้องยังมีอาการติดเชื้อในปอดและทางเดินปัสสาวะ
ต้องให้อาหารทางสายยางต้องเจาะคอดูดเสมหะแล้วก็ให้ออกซิเจน
กันยายนเจ้าขายังคงมีภาวะติดเชื้อที่ปอดกับทางเดินปัสสาวะ
สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ต้องดูดเสมหาทุกครึ่งชั่วโมงและกายภาพบำบัดทุกวัน
คุณหมอแจ้งเอาไว้ในวันนี้ว่าถ้าหกเดือนไปแล้วอาการเจ้าขายังไม่ดีขึ้น
มีสิทธิ์ที่เจ้าขาจะติดเตียงไปตลอดชีวิต
กันยายนเจ้าขาไข้ขึ้นค่ะ แต่ก็ที่เหลือทรงตัวนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยอาการทรงตัวแต่อย่างที่บอกว่าเจ้าขาเนี่ยรู้ตัวมากขึ้น
พยายามที่จะสื่อสารกับย่าตลอดเวลาแล้วน้องรับรู้แล้วว่าตอนนี้
ย่ากับพ่อมาอยู่ข้างแล้วค่ะ
ส่วนทางเรื่องของคดีความนะคะหลังจากที่พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้
ของน้องเจ้าขาเนี่ยถูกออกหมายจับคดีร่วมกันทำร้ายร่างกาย
จนเป็นอันตรายสาหัสก็คือกรณีของน้องเจ้าขาแล้วก็ถูกฝากขังไปแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
วันนี้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะคือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายข้อหานี้คือข้อหาสำหรับน้องพีพี
ลูกชายคนเล็กที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ คือคดีของพีพีสรุป ครับ
มีผลชนสูตรศพน้องพีพีออกมาแล้วว่า
น้องพีพีเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายทั่วร่าง
ถูกทำร้ายอย่างหนักจนกระทั่งคั่วลำไส้มันหลุด
ซึ่งสาเหตุคั่วลำไส้หลุดเลยทำให้มีเลือดออกในช่องท้อง
และเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องตายค่ะ
คดีของพีพีเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คดีเจ้าขาก็มีข้อกล่าวหาเพิ่มเหมือนกันเพราะเมื่อวานนี้เราบอกไปใช่ไหมคะว่า
น้องเนี่ยถูกลุกล้ำทางอวัยวะเพศ
เรื่องก็คืออวัยวะเพศน้องฉีกขาดค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะมีการตรวจร่างกายน้องอย่างละเอียดอีกครั้งเลย
เพื่อที่จะมีการ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเพราะมันอาจจะเป็นการกระทำอนาจาร
หรืออาจจะถึงขั้นข่มขืนหรือแม้กระทั่งอนาจารย์ผู้เยาว์ที่อายุน้อยกว่าสิบสามปีนะคะ
บอกพ่อกับย่าเนี่ยเดือดจนไม่รู้จะเดือดยังไงอะค่ะ
คือคุณย่าเนี่ยไปถามความชัดเจนคดีเลย
ถามตำรวจเลยด้วยว่าตกลงเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
ซึ่งตำรวจเนี่ยเหมือนกับบอกคุณย่าว่าเออทำไมตอนที่พีพีเสียชีวิตเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นทางครอบครัวของฝั่งพ่อแท้เองก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
เอาลองฟังสิ่งที่ทางผู้กำกับสพบางบัวทองแถลงหน่อยนะคะ
แล้วตอนนั้นทำไมท่านท่านได้รับแจ้งจากหมอบางบัวทองยังไงทำไมตอนนั้นส่งไป

ครับ หนึ่งเดือนกันยาเนี่ยค่ะ หนึ่งกันยา ใช่ แต่เสียชีวิตเดือนพฤษภาทำไมไม่ให้ข่าว
ตั้งแต่วันนั้นนะ เรียบร้อย ที่โรงพยาบาลเนี้ยใบ ใบใบมรณบัตรระบุเลยว่าเลือดข้างในช่องท้อง แต่ไม่มีเขาบอกไม่มีใบรายงานลงบันทึกประจำวันไม่มีเลย
ไม่ได้ ไม่ต้องมาเถียงกันดีกว่า สำนวน สำนวนเดินไปตามนี้เรียบร้อยแล้วไม่ได้เถียงค่ะไม่ได้ เถียง อันนี้ คุณย่าพูดเรื่องจริง
เนี่ยคือคุณย่าเดือดมากแล้วย่าบอกว่าเมื่อวานพอรู้ผลตรวจร่างกายเจ้าขาว่า
วัยวะเพศน้องฉีกขาดย่าเป็นลมล้มตึงไปเลย

จิตใจคนทำเนี่ยยังสะกดคำว่ามนุษย์ได้อยู่หรือเปล่า
เด็กอายุสามขวบย่าเอารูปเจ้าขาให้เราดูด้วยนะ
เล่าความน่ารักสดใสของเจ้าขาให้เราฟังด้วยนะ
บอกย่านะเลี้ยงทั้งเจ้าขา
ทั้งพีพีมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกตั้งแต่ผ่าคลอดออกมาเลย
ย่านี่แหละคือคนเลี้ยงนอนด้วยกันทุกคืน
ก่อนที่พ่อก็คือลูกชายของย่ากับแม่ของเจ้าขาและพีพีจะหย่ากัน

บอกว่าจะดูแลเองจะเลี้ยงดูอย่างดี

ย่าบอกคนเป็นแม่เนี่ยไม่คิดจะปกป้องลูกสักนิดนึงเลยหรือยังไง
ลูกสาวทั้งคน ลูกชายทั้งคนเนี่ยดูสิครับ

นี่คือน้องเจ้าขาในวันที่เขายังปกติร่าเริงสดใสนะครับ

ที่มีลูกศรชี้เข้าไปที่ฟันของน้องเนี่ย
ลองดูนะครับว่านั่นคือในวันที่น้องเขาทุกอย่างปกติ
ในขณะที่ล่าสุดลองขึ้นภาพเทียบก็ได้ว่าน้องตอนที่
ขยับปากแล้วเหลือฟันแค่ไม่กี่ซี่ในปาก
คือเอาไปเลี้ยงยังไงจนน้องเหลือฟันแค่เนี่ยเห็นไหม
คือฟันร่วงหมดปากอะค่ะเหลือสองซี่ข้างล่าง

นี่ครับยายบอกเลยว่าตอนที่ตอนที่ย่าเลี้ยงเนี่ย
ย่าบอกเลยว่าย่าเลี้ยงมาเป็นอย่างดีนะ
แต่พอไปอยู่กับแม่ไปอยู่กับพ่อเลี้ยง
ทำไมชีวิตเจ้าขาแล้วก็น้องพีพี น่าสงสารขนาดนี้
นี่ค่ะคุณย่าบอกว่าย่าเหนื่อยมากนะ
กับสิ่งที่ย่าต้องมานั่งได้ยินนั่งเห็น
แล้วเจอว่าหลานของย่าต้องโดนอะไรมาบ้าง
แต่ย่าไม่ท้อและย่าจะสู้ให้ถึงที่สุด

แค้นไหม แค้นอะแค้นในในทางที่ว่า
เขายืนยันว่าเขาจะเอาลูกมาจะเอาหลานมา

ในเมื่อตัวเองคิดว่าน้องเสียไปคนนึง
เหลืออีกคนถ้าตัวเองเลี้ยงไม่ได้
แค่บอกเราคำเดียวเราก็ขึ้นมาเอาแล้ว
ถ้าตัวเองทำผิดจริงหรือสมรู้ร่วมคิดจริง
คุณย่าไม่ให้อภัยคุณย่าจะดันให้ถึงที่สุด

คุณย่าก็จะสู้ให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
อยากคิดถึงนะลูก ปู่ยิ่งช็อกเลย
คือวันนี้ย่าหนักมากครับในใจในใจ ของย่าที่ที่หนักเพราะว่าอะไรอืม
คือหนึ่ง น้องเจ้าขาก็สภาพและผลที่ตรวจสอบร่างกายออกมา
ว่ามันมีรอยร่องรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบต่อว่ามันเป็นเพราะความรุนแรงเหวี่ยงน้องแรง

และวันนี้ย่าบอกครับ ครบร้อยวันการตายของน้องพีพี
ทุกอย่างมันเลยหนักแล้วก็จุกอยู่ในอกมาก
ตอนที่สัมภาษณ์ย่าก็เลยทั้งทุกข์ทั้งแค้นคือหลายอารมณ์ ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยคุณพ่อและย่าไม่ได้มาแค่สองคน
ประเด็นที่อยากจะถามอยากจะบอก
อยากจะให้ตำรวจช่วยชี้แจง
แน่นอนเรื่องที่เราคุยไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
เรื่องฟันของน้องเจ้าขา
นายรณรงค์ก็บอกว่าอันนี้คือมันยังไงกันแน่
ตอนคลิปที่เห็นจากรูปที่คุณยายคุณ

แต่มาวันนี้ฟันหายทั้งปากฟันหน้าไม่เหลือเลย
มันก็ต้องถูกทำร้ายร่างกายใช่ไหม
และที่สำคัญทนายรณรงค์บอกเลยว่าวันนี้แจ้งแล้วนะ
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
แต่มีอีกหลายประเด็นที่เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยพูดเคลียร์กันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งเลยคืออยากจะขอความร่วมมือกับคุณหมอหน่อย

เป็นหมอตรวจดูก็รู้ว่าน้องถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ทำไมหนึ่งไม่มีการไปแจ้งตำรวจ
ปกติมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการของทางแพทย์นะ
ถ้าถือว่าเด็กเนี่ยมาแล้วลักษณะเหมือนถูกทำร้ายร่างกายมา
เขาจะมีการแจ้งตำรวจแล้วก็จะกันไว้ไม่ปล่อยเด็กกลับไป
สองยิ่งถ้ารู้ว่ามีลูกอีกคนอยู่ที่บ้านเนี่ย
เขาจะต้องมีการวางมาตรการในการป้องกัน
เพื่อไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำสอง

ทำไมมาตรการนี้ถึงไม่เกิดขึ้น
ฟังเสียงทนายรณรงค์นะคะ เพราะหมอที่ทำการรักษาเขาสงสัยอะไม่งั้นเขาไม่ชันสูตรบาดแผลอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้สอบประเด็นนี้กับคุณหมอที่ทำการรักษาเพิ่มเติม ก็ต้องขอลำบากคุณหมอโรงพยาบาลด้วยนะครับแต่ว่า
จำเป็นจริง หลายคนคอมเมนต์ข่าวนี้กันมาเยอะมากแน่นอนค่ะ
กลด่าทั้งแม่และพ่อเลี้ยงนะคะ
หลายคนถึงขั้นถามขึ้นมาเลยว่า
รักสามีมากกว่าลูกในไส้จริงเหรอ
คุณผู้ชมทีมข่าวเราไปตรวจสอบห้องพัก
ของแม่กับพ่อเลี้ยงที่อยู่กับน้องเจ้าขาและน้องพีพีนะคะ

เพราะว่าเจ้าของห้องเช่ามาเก็บของออกไปหมดแล้ว

มันจะมีอะไรแม่อาจจะถูกบังคับหรือยังไงหรือเปล่า
เข้าไปอ่านดูเป็นเรื่องราวความรัก
เขียนบอกแบบนี้ค่ะก็รู้นะว่าแฟนเก่า
แต่แคร์ความรู้สึกคนใหม่อย่างกูหน่อยความชัดเจนที่กูต้องการ
ที่คอยซัพพอร์ตที่คอยถามถ่ายก็เพราะรักและหวังดี
ที่อยากช่วยโน่นช่วยนี่เพราะอยากแบ่งเบาความเหนื่อยของหนู
และอยากรับฟังในทุกทุกเรื่อง อีกอันหนึ่งก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งค่ะ
เขียนแบบนี้บอกว่าอยากไปมึงก็ไปเถอะ
มึงก็มีมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมึงจะกลัวจุดจุดอะไรอีก
ขนาดกูไม่มีใครกูยังกล้าปล่อยมึงไปได้เลย
อย่ามาเสียเวลากับคนอย่างกูมึงกับกูก็เริ่มจากคนแปลกหน้า
และมันจะไปยากจุดๆอะไรกับการที่เราจะกลับไปเป็นคนไม่รู้จักกัน อืม
มาได้เท่านี้ไม่รู้ว่าเขียนถึงสามีเก่า

เขียนถึงสามีใหม่ที่ถูกจับเข้าเรือนจำไปแล้วด้วยกัน
แต่ที่รู้แน่ก็คือในสมุดเล่มนี้
ไม่มีตัวอักษรไหนเลยที่เขียนถึงพีพีและเจ้าขาค่ะ

น่าสงสารนะชีวิตของเด็กสองคนนี้นะฮะ
เอาใจช่วยให้เจ้าขาอาการดีขึ้นโดยเร็ววัน